ชาวเชียงใหม่เดือดร้อนอย่างหนักเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะอะไรรู้ไหมคะ
กิ้งกือหนอนผีเสื้อนับล้านตัวบุกบ้าน โอ้โห

เดี๋ยวก่อนใครไปนับก่อนพี่ปุ้ยว่าล้านตัว
สคริปต์เขียนมา ไม่แต่เยอะจริงๆอะนี่หาพื้นดินที่ว่างเปล่าๆไม่เจอเลยอะ
ดูสิคะใช่ไหมมันคือนับล้านตัวจริงนะคะ

สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่
พื้นที่บ้านป่าคอยเหนือหมู่ที่หนึ่งตำบลสันผีเสื้อ

ชาวบ้านบอกเดือดร้อนหนักมากเลยจริง

สมกับน้ำเปล่าแล้วก็ราดลงไปพื้นดิน
แล้วปรากฏว่าพอราดลงไปบนพื้นดิน
เจ้ากิ้งกือแล้วก็หนอนผีเสื้อเนี่ยมันไปไม่หมดนะคะ

แต่ตอนแดดร้อนจัดมันก็หลบนะหลบใต้ขอนไม้

ตอนนี้นะหมดน้ำยาล้างห้องน้ำไปเป็นแบบสิบขวดแล้ว

รวมถึงหนอนผีเสื้อไปหมดสักที
แถมพวกมันเหมือนยิ่งว่ายิ่งยั่ว
เพิ่มจำนวนอีกเป็นว่าเล่นเลยค่ะ
บริเวณนี้ไม่เคยพบเห็นกองทัพกิ้งกือมาก่อน
ชาวบ้านบอกแบบนี้ตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนักเลย
บางคนบอกว่าพยายามงัดทุกสารพัดวิธี
ทางยูทูปก็ไปดูมาแล้วที่เขาบอกว่าใช้ได้ผลใช้ได้ผลเนี่ย

ไม่สามารถกำจัดกองทัพกิ้งกือแล้วก็หนอนผีเสื้อได้นะคะ

ใช้แป้งแป้งกำจัดเห็บหมาค่ะมาโรยตามพื้นตามผนังพื้นบ้าน

ใช้น้ำยาเคมีราดลงบริเวณที่อาศัยของมัน
มันก็ไม่ไปไม่มีวิธีไหนสำเร็จเลย
ชาวบ้านเครียดมากเลยตอนนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานเนี่ย
กองทัพกิ้งกือมันอาจจะเพิ่มจำนวนมากกว่านี้นะคะ
แล้วอาจจะยึดที่บ้านที่อยู่อาศัยของชาวบ้านก็ได้
อยากให้เจ้าหน้าที่ตอนนี้คือมาช่วยหน่อย

สันผีเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะให้มาตรวจสอบด้วย

ถ้าเปิดประตูบ้านหน้าต่างบ้านไว้เนี่ยมันเข้ามาเนี่ย

เข้าหูเข้าจมูกนะเป็นเรื่องใหญ่อะ